ข้อหาขณะที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
บอกว่าตอนนี้ประชาชนสับสน สับสนระหว่างสำนักงานสลากกับกองสลาก

ไปปปงไปสคบไปสรรพากรไป
ส่วนที่กำลังกันนะครับนำหมายสารเข้าตรวจค้นบริษัท

เจ้าหน้าที่ไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนขึ้นไปบนอาคาร
ใช้เวลาสองชั่วโมงครับแล้วก็ลงมาเปิดเผยรายละเอียด
บอกว่าการเข้าค้นครั้งนี้สืบเนื่องจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ไปร้องเรียนไปร้องเรียนปคบว่าบริษัทแห่งนี้
มีพฤติกรรมจำหน่ายสลากเกินราคาและจำหน่ายผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์
โดยไม่ได้รับอนุญาตและยังไม่สามารถดูแลกรณี
ห้ามคนที่มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีเข้าไปซื้อสลากตามที่กฎหมายกำหนดได้
สำหรับการเข้าค้นครั้งนี้นะครับจะนำข้อมูลทั้งหมดไปรวบรวม
เพื่อดำเนินคดีต่อไปครับ สลากเนี่ยไม่ได้ดำเนินการควบคุมในเรื่องของการขายในในราคาประเด็นแรก ประเด็นที่สองเนี่ยการขายสลากเนี่ย ตามแพลตฟอร์มเอกชนต่างๆเนี่ยไม่สามารถที่จะควบคุมในเรื่องของการขายให้กับ
เยาวชนต่ำกว่าอายุ ยี่สิบ ปีได้เลยนะครับอันนี้ประเด็นสำคัญนะครับเนี่ยล่าสุดก็มีไปร้องเรียนที่สำนักนายกด้วยนะครับ ผมฝากเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับว่า สำนักสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับกองสลากพลัสเลย ถ้าท่านอยากซื้อสลากในราคา แปดสิบ บาทเนี่ยให้ท่านซื้อสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลผ่านแอปเป๋าตังเท่านั้นนะครับราคา แปดสิบ บาททุกใบนะครับกองสลากพลัสไม่ใช่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลย้ำเลยนะครับคนเข้าใจผิดกันเยอะ ส่วนที่กรมสอบสวนคดีพิเศษนายสันทนประยูรรัตน์ครับ
นำเอกสารไปยื่นที่ศูนย์คดียาเสพติดกรมสอบสวนคดีพิเศษ
ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเครือข่ายธุรกิจสีเทา
แล้วก็ยาเสพติดที่ร่วมกันลงทุนกับบริษัทที่ถูกตรวจค้น
นายสันทนะอ้างนะอ้างบอกว่าจากการสืบค้นด้วยตัวสืบค้นด้วยตัวเขาเอง
แล้วมีชื่อนักการเมืองที่รับผลประโยชน์
ส่วนการเข้าค้นวันนี้เขาบอกว่าไม่เกี่ยวข้องกับเขานะครับ
มันคุยมากเหลือเกิน แล้วมันลวงโลกกันได้ขนาดนี้
และในสังคมซึ่ง ระดับ ติดตามเพียงแค่โซเชียลไม่ได้รู้อะไร
ก็ฟังก็เชื่อนะก็ผมบอกให้มันลอยหน้าลอยตาไปเถอะ
มันพูดอะไรแต่ผมก็พูดมันพูดให้สัมภาษณ์ทีไร
ผมก็เก็บข้อมูลไว้เก็บข้อมูลเพราะอะไร
เดี๋ยวผมจะเอามา ให้เขาให้สบายใจไปเลย
คุณสนุกไป พื้นที่ตรงนั้นผมก็ให้พวกคุณกระหน่ำย่ำยี
ไม่เป็นไรทุกวันนี้นะผมก็ ผมก็เป็นแบดบอยได้ไม่เป็นไร
เอาข้อมูลที่นายสันทนะไปยื่นล่าสุด
กรมสอบสวนคดีพิเศษบอกว่าอะเดี๋ยวจะรวบรวมไว้ตรวจสอบนะ
ส่วนการดำเนินคดีต้องพิจารณาว่าจะเข้าข่ายความผิดในส่วนใดบ้าง
และจากเส้นทางการเงินเนี่ยมันไปเกี่ยวข้องกับใครบ้าง
ล่าสุดครับนายพันธวัฒน์นาควิสุทธิ์หรือว่าน็อตนะครับ
ผู้บริหารกองสลากพลัสออกมาเปิดเผยบ้าง
เขาบอกว่าเขาถูกหลายหน่วยงานนะครับสนที่กำลังกันเข้าค้น
มั่นใจว่าไม่ได้ทำในสิ่งผิดกฎหมาย
สำหรับประเด็นราคาสลากออนไลน์นะครับปัญหาที่เกิดขึ้น
มาจากสลากไม่เพียงพอกับความต้องการของประชาชนหรือเปล่า
แล้วถามกลับด้วยนะฮะถามกลับว่ายังไงเราไปฟังครับ
เขาตรวจค้นเพื่อหาข้อผิดพลาด ข้อผิดของเราทางกฎหมาย
แล้วก็น่าจะตั้งใจที่จะยื่นปิดแพลตฟอร์มของเรา
ซึ่งเราก็โดนฟ้องปิดแพลตฟอร์มอยู่แล้วนะฮะ
คดีพวกนี้มันค้างอยู่ในศาลอยู่แล้วนะครับ
จริงๆเขาไม่มีความจำเป็นจะต้องเข้ามาทำอะไรเราอีก
คือถ้าอยากเจอเนี่ยบคบก็แค่ส่งจดหมายเรามาว่า
เอาสลากเจ็ดสิบใบนี้ไปให้ดูหน่อยเราก็เอาไปให้ดูก็จบแล้ว
เราจะควบคุมยังไงอะฮะมั่นใจได้ยังไงว่าเป๋าตัง
ไม่มีเด็กอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีซื้อ สแกนบัตรประชาชนแล้ว
ถ้าเกิดเขาให้คนผู้ใหญ่สแกนให้แล้วเขาซื้อล่ะ
คือเรามีข้อตกลงระหว่างเรากับลูกค้าเรียบร้อยแล้วว่า
คุณอายุไม่เกินนะ คุณไปซื้อในสถานศึกษานะ
ซึ่งนั่นมันนั่นเป็นข้อกฎหมายที่เขาทำและใช้กันอยู่
เห็นโลโก้ข้างหลังไหมครับ โอ้นึกว่าจะใช้โลโก้กองสลากพลัส
ไม่ใช่วันนี้คุณน็อตเนี่ยเปิดตัวพรรคการเมืองครับชื่อพรรคเปลี่ยนนะฮะ
มีนโยบายขอทำงานเพื่อประชาชนคนตัวเล็กซึ่งการเข้าไปจัดการปัญหาการซื้อขายสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ย
เป็นอีกนโยบายที่เขาจะทำครับ
พักเปลี่ยนฮะ อ่า